ท่านผู้ชมครับเมื่อประมาณบ่ายสามครึ่งที่ผ่านมานะครับ
เที่ยวขบวนมุ่งหน้าอนุสวรีชัยสมรภูมิ ก็ต้องหยุดนะครับ
แล้วก็ให้ผู้โดยสารลงจากรถเพื่อเปลี่ยนขบวนรถ
แต่จังหวะนั้นมีผู้หญิงคนหนึ่งฮะ เธอตกลงไปในราง โอ้โหแล้ว
มีรถอีกขบวนหนึ่งกำลังจะมา โชคดีมากครับที่เขาแจ้งเหตุกันทันนะครับ
แล้วเจ้าหน้าที่ก็กดปุ่มหยุดรถฉุกเฉินนะครับทำให้สามารถไปช่วยผู้หญิงคนนี้
ขึ้นมาจากรางรถไฟฟ้าได้ทันนะฮะ ไม่อย่างนั้นไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ค่ะนี่ครับสิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
ทวิตเตอร์ของรถไฟฟ้า บี ที เอส ก็แจ้งเหตุนี้เอาไว้นะครับ
สุดท้ายแล้วก็สามารถช่วยเหลือกันได้เรียบร้อยนะครับ
ก็มีความล่าช้าบ้างแต่ขบวนรถก็สามารถไปต่อได้นะครับ
มีผู้ที่เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังนะฮะในช่วงเกิดเหตุ
บอกว่าทุกคนก็ตกใจกันเห็นผู้หญิงคนนั้นอยู่ดี
เอ้าตกลงไปอยู่ที่รางรถไฟฟ้ากรีดร้องกันนะครับ
แต่ว่าโชคดีที่รอปภประจำสถานีไปกดสัญญาณหยุดรถ
พนักงานควบคุมรถไฟฟ้าก็สามารถหยุดรถได้ทัน

คนเยอะต้องลงมาหมดนะฮะ ใช่ค่ะคนก็รีบรีบลงกันด้วยไง ค่ะ ชาญชาลาที่ไม่ได้มีประตูกั้นด้วย